เจอเด็กเก้าขวบคนนี้เนี่ยนอนหลับอยู่หน้าร้านขายยาตอน
ทุ่มนะถามเด็กเอ้าหนูหนูมานอนตรงนี้ยังไง
พ่อไล่มาหาซื้อเหล้า ถ้าไม่ได้เหล้าอย่ากลับไปนะ
เอาไงดีไหม ไม่นิ่งเขาไม่นิ่งอยู่แล้ว
แล้วเขาตีป่ะเขาได้ตีไหมเนี่ยตีมาตีไหม
ให้มารอข้าวใช่ไหม ไปลงไปเร็วซื้อข้าวไป แล้วปกติไล่
อย่างนี้มาทุกวันเลยเหรอ เวลาเมา แล้วเข้าไปมันจะตีไหม

คือตอนนั้นอาจจะฟังกันแบบว่าไม่ค่อยชัดมาซื้อข้าวหรือมาหาเหล้า
สอบถามไปสอบถามมาเด็กคนนี้อายุเก้าขวบบอกว่าพ่อให้ออกมาหาเหล้า
เหล้าดื่มอะ ถ้ากลับไปมือเปล่าจะโดนนะจะโดนนะ นี่ฮะคลิปนี้พล
เมืองดีไปเจอเด็กนอนอยู่หน้าร้านขายยาสี่ทุ่มแล้วก็เลยเข้าไปคุย
เข้าไปถาม คือใช่แต่ตอนนั้นเนี่ยคือไอ้คนถามก็เฮ้ย สงสารน้อง
เด็กพูดจริงเปล่าวะแต่สงสารไว้ก่อนสงสารพาไปซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นก็มาแจ้งอาสาสมัครมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์มารับตัวบอก
ไปนอนมูลนิธิให้ปลอดภัยสักคืนหนึ่งก่อนพอรุ่งเช้าแจ้งตำรวจสพบ้านฉางครับ
ที่ระยองตำรวจท่านก็เมตตานะคือกลัวเด็กจะกลับบ้านไปแล้วโดนตีไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงตำรวจไปส่งครับคุณผู้ชมฮะ
ขี่ตามหาทั่วเลย เหรอ ไปตามหามาตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย แล้วพี่อยู่กับใครเนี่ย ผมอยู่กับลูกครับ อย่าไปทิ้งลูกนะอย่าเนี่ย
นะอย่าลืมดูแลลูกนะครับผมเออเพราะถ้าเขาไปอยู่ข้างนอก
มันก็อันตรายนะอย่างน้อยอยู่นี่มันมีบ้านเรา
เขาก็มีเพื่อนมีอะไรนะอะไปกลับบ้านลูก
เล่าแต่ไม่ตอบตรงนั้นนะบอกว่าผมก็หาลูกทั้งคืนเหมือนกัน

เออเนี่ยฮะพอบอกลูกหายไปเองไปตามหาทั่วแล้ว
ตำรวจก็เลยกำชับบอกว่าครั้งนี้ตำรวจดูแลให้นะ
ครั้งหน้าดำเนินคดีนะถ้าทำแบบนี้อีก

โอ้โหตำรวจพี่คนนี้ใจดีจังเลย
เอาตังค์เจอลูกที่พามาส่งด้วยและลูกที่อยู่บ้านด้วย
เอาไปคนละร้อยลูกไว้ซื้อข้าวซื้อขนมกิน

กลัวไอ้ตังค์สองร้อยมันจะลงขวดซะละเกิน